คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เรื่องราวดีบอกเลยว่ายิ้มแก้มปริ
นอกจากจะเป็นวันคล้ายวันเกิดแล้วยังเป็นวันแต่งงานอีกด้วย
ของพี่หญิงรัฐากับหนุ่มตุลตุลยเทพนั่นเองค่ะ
ยินดีด้วยจริงแล้วเป็นเจ้าสาวที่สวยมากจริง
คุณผู้ชมค่ะชื่นมื้นกันสุดเต็มที่กันทั้งงานคุณผู้ชม
คือพิธีการนี้นะคะไล่กันมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลย

แล้วก็แบบน้ำตาคลอด้วยด้วยความแบบตื้นตันใจนะ
เป็นพิธีแบบไทยโมเมนต์หลายอย่างมาเต็มค่ะ
โดยเฉพาะภาพของพี่หญิงกับแม่น้อยโพงาม
ที่หลายคนแชร์กันเยอะมากนะ
ก็นี่แหละค่ะอิ่มใจไปกับความน่ารัก
ความผูกพันของแม่ลูกคู่นี้แบบสุดจริง
ซึ่งหลังจากที่เสร็จพิธีไทยในช่วงเช้าแล้วค่ะ
ช่วงบ่ายทั้งพี่หญิงรัฐาแล้วก็พี่ตุ๋นนี่นะคะ

ถึงความรู้สึกในวันชื่นคืนสุขแบบนี้
แฮปปี้เวอร์กันขนาดไหนเขาจุ๊บกันด้วยนะคะ
มาในลุคนี้เลยค่ะสีขาวสาวบริสุทธิ์
ชุดเรียบโก้ตามสไตล์ของพี่หญิงเลย
ขณะที่พี่ตุ๋นเนี่ยก็ความหล่อไม่ต้องพูดถึงคุณดู
หล่อจริงแล้วคู่นี้เอาจริงนะ

ดูชุดเจ้าสาวก่อนเขามีกิมมิกตรงแขนเสื้อ

เป็นสีขาวไงเป็นเจ้าสาวนะคะ
ซึ่งในช่วงแถลงข่าวเนี่ยทั้งคู่ก็เล่าเรื่องน่ารัก
เรื่องความประทับใจของกันและกันด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังความหวานของเมื่อวานกันหน่อยค่ะ
เขาก็เป็นเหมือนกับเป็นของขวัญ
เป็นสิ่งดีที่เข้ามาในชีวิตเรา
มาในช่วงเวลาแบบ สี่ ห้า หก ปี
ก็เป็นเรื่องที่ดี
รู้สึกว่าทุกตลอดเวลาที่ผ่านมาคือเขาคอย support
คือเวลาเวลาไหนที่เราต้องการเขาเขาจะอยู่ตรงนั้นคอยคอยดูแล
คือหญิงเป็นคนที่อยู่ด้วยเรารู้สึกว่าสบายใจ

แล้วก็เขามีคำคำปรึกษาที่บางทีเรามีปัญหา
เราก็ปรึกษาเขาแล้วเขาให้คำปรึกษาเราได้
จดจำความรู้สึกของวันนี้กันไว้
แล้วก็จับมือกันไปในทุกวันนะคะ

เจ้าบ่าวเจ้าสาวเราดูแบบนี้เรายังแฮปปี้ตามเขาเลย
ส่วนบรรยากาศในงานค่ำคืนแหม
ที่ทุกคนรอคอยคุณดู แม่น้อย แม่น้อยสวยมาก

ส่วนพิธีการก็สวยงามกินใจ
ด้านอัฟเตอร์ปาร์ตี้หลายคนกาดอกจันทร์ขอรอดูหน่อย

สนุกสุดเวียงไม่เสียยี่ห้อแดนตัวแม่ระดับตำนาน
คุณดูโดยเฉพาะการรวมตัวกันของ สองพันสอง ราตรี

บันเทิงไทยรัฐเราก็ขอแสดงความยินดีกับพี่หญิงแล้วก็พี่ตูนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใส่กันสุดสเต็ปเลยคุณผู้ชมค่ะ
แคร์ลูกไม้ระบายโบที่มันยาวลากพื้นไปเลย
เขาบอกว่าตอนกลับบ้านเขาคือสโลสเลกันอย่างนี้เลยค่ะ
ทุกคนที่อยู่ข้างล่างเขาบอกว่าเต้นกันหนักมากนะใช่ไหม